บอกคำเดียวว่ากระแสเนี่ยแรงเวอร์เพราะว่าอะไร
มันมีแต่ความเซ็กซี่เต็มเอ็มวีไปหมดเลยคุณผู้ชมค่ะ
ไปส่องกันหน่อยซิมันเซ็กซี่ยังไงคุณ
เดี๋ยวไปดูแล้วกันค่ะว่าโอ้โหเชอรี่ดูเต็ม

คนใหม่เข้ามา โอ้โห ละลานตา

เมาความเซ็กซี่อะเนาะ สวยความเซ็กซี่
เป็นยังไงกันบ้างบอกแล้วนะคะมันดูเพลินจริง
จากเสียงร้องสนุกของพี่บอลแล้วนะ

อาร์มี่แม็กซิมสปอยแม็กซิมยูมิโกมิยากิค่ะ

เลยว่าสามคนนี้เป็นที่พูดถึงกันมากค่ะ

ดูแล้วอยากเป็นโสดจังเลยอะ

ถึงที่มาที่ไปของเพลงนี้นิดนึงก็แล้วกัน

ตัวเองเนี่ยก็ไม่อยากทิ้งห่างงานเพลงมากจนเกินไป

เวลาไปโชว์หรือว่าเวลามีคอนเสิร์ตเนี่ยก็อยากจะมีเพลงสนุกนะ

แฟนจะได้เต้นตามโยกกันได้ค่ะ
ส่วนเรื่องความเซ็กซี่ของน้องเนี่ย
อยากจะให้มองว่ามันเป็นเรื่องเอออย่าคิดมากเป็นศิลปะ
เวลาคนเป็นโสดมันก็มักจะเสียใจนะ
ปล่อยตัวเองให้โซมฟังนี้ฟังเพลงนี้จะได้มีกำลังใจไง
งานใหม่พร้อมสาวนะคะที่ร่วมงานด้วยเซ็กซี่ขนาดนี้
คนใกล้ตัวพี่บอลเอาง่ายเลยภรรยาเขา พี่บอลไม่ได้
มาร้องโสดแฟนทิ้ง ภรรยาเขาคุณยูริเนี่ยจะว่ายังไงบ้างเดี๋ยวไปลองฟังเสียงพี่บอลกันเลยจ้า มันคือเนื้องานโดยที่เรา เราไม่ได้ไปละลาบละล้วง
หรือว่าไปทำอะไรที่มันเสียหาย หรือว่าให้มัน เราทำมาคือมันศิล
อืม มันคือศิลปะแล้วถามว่าทุกวันเนี้ยในโลกโซเชียลแล้วเนี่ย
ใส่ชุดว่ายน้ำจะถ่ายรูปด้วยนะมันก็ไม่ได้ดูโป๊ เออค่ะ
ก็แค่ให้รู้สึกว่าเออมันคือศิลปะมันคือทำมาเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุก
ให้คนรู้สึกว่าเออในเพลงนอกจากคุณได้ฟังเพลงแล้ว
มันดูอะไรรู้สึกผ่อนคลายเราก็มีหน้าที่ทำ
พี่บอลไม่น่าฝืนนะโอ้โห มีแต่รอยยิ้ม
อยู่เก็บทรงอยู่ หรือว่าความขาวมันเข้าตาไงแสบตาหรือเปล่า
สวยจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าผลงานที่ผ่านมาของพี่บอลนะ
หวังว่าเพลงนี้เนี่ยนะจะยอดถึง สามสิบหก ล้านวิวหรือไม่ก็ร้อยล้านวิวไปเลยนะคะ
ตอนนี้กำลังไต่อันดับอยู่ก็แล้วกัน
เข้าไปให้กำลังใจได้ในยูทูปเขานะคะ
กับโสดแฟนทิ้งจ้า
ใช่ค่ะฟังแล้วคึกคักแฟนไม่ทิ้งแน่นอนคุณผู้ชมค่ะ